เที่ยวกันต่อเลยละกันนะคะอยู่พังงาแล้วต่อไปที่กระบี่
ไม่ไกลนะคะพาไปเที่ยวถ้ำแห่งหนึ่งคุณผู้ชม
ในถ้ำนี้นะคะมีหินงอกหินย้อยรูปทรงแปลกเหมือนเจดีเลยค่ะ
แล้วชาวบ้านเขาก็เอาผ้าสามสีมาผูกแบบนี้

ดูนะลักษณะทรงแบบเหมือนใจดีเลยนะคะ
ใครเห็นแบบนี้โอ้โหไม่ทันจะยกมือไหว้สาธุ

นี่ก็คือเจดีหินงอกหินย้อยที่พบอยู่ในสำนักสงฆ์
ถ้ำเขาต่ออำเภอเขาพนมจังหวัดกระบีค่ะ
ชาวบ้านก็แห่มาดูแล้วก็มาตรวจสอบนะคะ
เพราะว่าภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อยสวยงามหลากหลายรูปแบบ
แล้วก็ภายในมีห้องโถงสามห้อง
แต่ละห้องมีผู้จับจองอยู่อาศัยแล้วนะ

นึกว่าเปิดเป็นห้องไม่ใช่คอนโดไม่ใช่
แล้วก็พระสงฆ์ห้ารูปนะคะที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ก็
ได้อันเชิญพระพุทธรูปมาประดิษฐานเอาไว้
เพื่อให้เป็นที่สักการะแล้วก็สวดมนต์ทำสมาธิด้วยนะคะ
นอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมในถ้ำแห่งนี้ก็ยังมีหินงอกขนาดใหญ่กว่าสามคนโอบผุดขึ้นมา
ชาวบ้านเขาก็เอาผ้าสีมาผูกไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
เด็กหนูก็ไปเที่ยวกันกับผู้ใหญ่นะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องบอกว่ามีเจ้าที่คอยดูแลอยู่แล้วก็เป็นที่ที่ปลอดภัยนะคะ

แต่ถ้าใครอยากไปเห็นกับตาด้วยตัวเองนะคะ
อยากจะไปสักการะพระพุทธรูปก็ไปได้ที่สำนักสงฆ์ถ้ำเขาต่อ
อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลสินปุนอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะคะ
จอดรถเอาไว้ที่สำนักสงฆ์ถ้ำเขาต่อแล้วก็เดินขึ้นเขาไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร

อันนี้ก็การเดินทางก็ต้องบู้หน่อย
คนที่จะไปก็ต้องแข็งแรงนะคะ
พักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้อิ่มนะคะ

หาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเดินป่าเดินเขาไปบ้างก็ดีนะคะ
แต่มันก็เป็นเรื่องความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติด้วยนะ
แต่ว่าเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
เราเห็นกันมีคนเอาผ้าไปผูกอะไรอย่างนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
หลายคนก็มีความเชื่อเรื่องของการขอพร
จะให้สมหวังดังใจปรารถนามากมายเลย